ช่วงสุดท้ายของรายการเรามาดูเรื่องราวดีๆของหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเขาได้รับโล่และตรารับรองมาตรฐาน
บอกว่าเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย
ตามที่นายยกรัฐมนตรีอยากเห็นอยากให้เป็นนะฮะ
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายงานของเราครับ
ได้รับโล่และตรารับรองมาตรฐานให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก
เช่นการไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรี
การไฟฟ้านครหลวงเขตราชบุรณะ
และการไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่
เป็นประธานมอบโล่และตรารับรองมาตรฐาน

ให้กับนายธีรวัตรเทพอำนวยสุข
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการให้บริการประชาชน
ของหน่วยงานภาครัฐที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย
นายธีรวัตรผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงบอกว่า
การไฟฟ้านครหลวงในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ

ได้ดำเนินการตามนโยบายภาครัฐ
มีความมุ่งมั่นพัฒนางานทุกด้านอย่างต่อเนื่อง

เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการให้กำลังใจ
ให้กับทางราชการหรือรัฐวิสาหกิจ

ได้มีกำลังใจในการให้บริการกับประชาชน
ตอบสนองกับนโยบายของทางรัฐบาล

แล้วก็เข้าถึงง่ายเข้าถึงได้ง่าย
นะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ย

ก็จะต้องให้บริการยกระดับคุณภาพ

ให้ดีขึ้นเรื่อยต่อเนื่องต่อไป
สำหรับหน่วยงานที่ขอรับการรับรองมาตรฐาน

ซึ่งคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก
ได้พิจารณารับรองมาตรฐานให้บริการศูนย์ราชการสะดวก
จำนวน สี่สิบเอ็ด ศูนย์ เป็นระยะเวลา สาม ปี